คุณผู้ชมไปดูข่าวที่เบิร์ตโปรยไว้เมื่อสักครู่นะครับภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงที่ตำรวจไปอุ้มเป้ ไปอุ้มเป้นะครับเป้นี่ก็เครือข่ายเว็บพนันออนไลน์แหละ
อุ้มไปที่ไหนอุ้มไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ไปถามว่าเป้รักผู้การแค่ไหนซึ่งท่านผู้การอดีตผู้การปฏิเสธนะ
ท่านไม่ได้ถามแบบนี้เอาล่ะแต่ไปดูก่อน
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่กรประคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
บันทึกภาพขณะที่ตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
หรือว่าสปอศ จังหวัดชนบุรีน่ะคุมตัวในเป้ครับผู้ต้องหาในคดีเว็บการพนัน
ไปเข้าพบพลตำรวจตรีกัมพลลีลาประพาพรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
ที่ถูกกล่าวหาว่ามีการเรียกรับเงินจากในเป้ โดยมีในต้นนายบอยนะครับ
เป็นหน้าเสือหรือเป็นคนมาต่อรองแล้วก็พูดกับในเป้บอกว่ารักผู้การเท่าไหร่เขียนมา
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะนำตัวผู้ต้องหานะครับเข้าไปที่อาคาร
ตั้งแต่ชั้นหนึ่งมีตำรวจคุมตัวในเป้นะครับแล้วก็พาขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ
ไปที่ห้องทำงานของท่านผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีสิบแปด
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านเปิดเผยความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
บอกว่ามีหลักฐานเอาผิดตำรวจทั้งหมดสิบนายเพิ่มมาจากเดิมสองนาย
เป็นระดับชั้นประทวนแล้วก็รองสารวัตรในสังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
ซึ่งทั้งหมดมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วเมื่อวานนี้
แล้วก็ได้สอบปากคำตลอดทั้งคืน
ซึ่งการสอบปากคำเกินกว่าครึ่ง

แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีด้วยท่านว่า
พลตำรวจตรีกัมพลลีลาประพาพรอดีต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ท่านยังปฏิเสธในการให้การนะครับกับพนักงานสอบสวน
แต่จะเขียนรายงานคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษร
ส่งพนักงานสอบสวนภายในห้าวัน
ส่วนพลเรือนสามคนต้นบอยแล้วก็นางสาวรัดดาวัน

เบื้องต้นได้รับการประสานจากบอยบอกว่าเดี๋ยวจะมามอบตัว
หากไม่มามอบตัวนะครับเดี๋ยวตำรวจจะติดตามจับกลุ่ม
ขณะนี้ทราบว่าอยู่ที่สิงคโปร์
ส่วนต้นอยู่กัมพูชายังไม่ได้รับการติดต่อใด
แล้วนางสาวรัดดาวันน่ะรัดดาวันนี่หลบหนีอยู่ในประเทศนี่แหละครับ
นอกจากนี้ยังพบว่ามีตำรวจและพลเรือนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มอีกเชื่อมโยงกันในลักษณะเป็นคนที่ร่วมทำเอกสาร
ร่วมกันวางแผนขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลส่วนเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเมื่อกี้พี่อุ๋ยภาคภูมิยังถามในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
บอกเขาจ่ายกันเป็นเงินสดแล้วจะตามได้ไหมฟังบิ๊กโจ๊กฮะ ก็เมื่อคืนจากการ สอบปากค
ทั้งหมดนะครับในส่วนของ ทั้งตำรวจทั้งหมดสิบคนนะครับนะก็ ก็เกินกว่าครึ่งก็เกินกว่าครึ่งนะให้การรับสารภาพนะครับทั้งหมดแล้วนะครับยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับยังมีตำรวจที่เกี่ยวข้องอีกนะยังมีพลเรือนที่เกี่ยวข้องอีก
ครับนะซึ่งจะเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่จะขยายจากส่วนนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้น

เราก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วทั้งหมดนะครับ
เมื่อวานแล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวไป

ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นสามคน
ที่ออกไม้จับไปแล้วก็คาดว่า

ว่าใคร ใครกระทำบ้างใครสั่งการบ้าง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังระบุอีก
ความผิดปกติในขั้นตอนการดำเนินคดีพนันออนไลน์เนื่องจากเข้าจับกุมในท้องที่สน.คันนายาวแต่ชุดจับกุมไม่ส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนในท้องที่แจ้งสิทธิตามกฎหมาย เป็นเพียงการลงบันทึกประจำวันแต่ไม่มีการส่งมอบผู้ต้องหาให้พนักงานสอบสวนคันนายาวนี่นะซึ่งไม่เป็นไปตามขั้นตอนการจับกุมถือว่ามีความผิดตามพรบป้องกันและปราบ
หรือที่เรียกว่าพรบอุ้มหายนั่นแหละครับ

หลังจากมีการตกลงเรียกรับ
ทรัพย์สินกันแต่ยังไม่ได้มีการ

จึงต้องตรวจสอบในกรณีนี้ด้วยครับ

ตำรวจระดับสูงหลายนายได้ยังไง

เป้กับเพื่อนสาวคนสนิทเท่านั้นจริง

ในเป้เริ่มแรกเดิมที
นะคะคุณผู้ชมเป็นนายทหารยศจ่า
แต่งงานมีครอบครัวเงินไม่พอใช้ก็ไปเป็นกาดในร้านเหล้า

เป้ก็ชวนเพื่อนสมัยมัธยมมหาวิทยาลัยมาทำเว็บพนันด้วยกันอ้างว่า
มีคนทำกันเยอะแยะมีทีมโปรแกรมเมอร์
ก็คือในกันกับนายต๊อปแล้วก็นายจักริดนายพัฒนะนายเกียรติศักดิ์
ดูแลระบบหลังบ้านแล้วก็มีลูกน้องทำหน้าที่กดเงินและหาบัญชีม้า
ทำเป็นทีมแบบนี้ค่ะในเป้เป็นเจ้าของเว็บรายใหญ่
ขายระบบให้คนที่สนใจทำเว็บพนัน ราคาก็ตั้งแต่ ห้าแสนถึงหลักล้าน
แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์จากลูกข่ายคือคนที่ซื้อเว็บนะคะได้รายละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งมันก็จะมีเว็บย่อยกว่า ห้าร้อย เว็บอะค่ะคุณผู้ชมลอง ลองคูณไปดูนะคะว่า อืม
ได้เงินขนาดไหนนะคะหนึ่งคนเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บ สามถึงห้า เว็บ
ก็จะมีเงินหมุนเวียนนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ล้านบาทต่อเดือน
กำไรเนี่ยคำนวณดูแล้วก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท
เป้เนี่ยทำแบบนี้ไม่มีคนหนุนหลังแต่ว่าพอรู้จักกับในแก๊ป
ซึ่งในแก๊ปนี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกจับเนี่ยนะคะ
แก๊ปก็หาคนหนุนหลังให้ซึ่งก็คือนักการเมืองคนหนึ่ง
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งจะเข้าหาบุคคลต่าง
ทั้งรัฐมนตรีและบิ๊กตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ก่อนเกิดข่าวเนี่ยนักการเมืองคนนี้อ้างว่า

ก็ทำให้ลูกข่ายเว็บไว้ใจ

มาจับไม่มีคนมาก่อกวน งานก็ไปต่อได้ ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะไปได้ภาพในห้องระบบเว็บพนันของในเป้ที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เราจะเห็นว่าเนี่ยค่ะจะมีทีมแอดมินดูแลระบบนะคะแล้วมีคอมพิวเตอร์เยอะเลยนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะนอกจากตรงส่วนนี้แล้วก็ยังมีการทำธุรกิจค้าพริกด้วย
คาดว่าค้าพริกก็เพื่อบังหน้า
เป้เนี่ยจะมีคนถือทรัพย์สินให้สามคนชื่อว่าในนิวในเจมส์และในฟิล์ม
นายเจมส์กับในฟิล์มเนี่ยจะซื้อทองคำที่เยาวราชตามรายงานบอกเดือนหนึ่งก็ซื้อกิโลหนึ่งเดือนหนึ่งก็ซื้อกิโลหนึ่ง
แบบนี้เก็บเอาไว้นะคะแล้วจะมีอีกคนนึงอยู่ที่ชนบุรีค่ะชื่อว่านางเสานกนะคะ
นางเสานกเนี่ยเปิดโรงงานมีหน้าที่ฟอกเงินค่ะเพื่อนสาวคนสนิทของในเป้
แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไปมีผู้ชายคนอื่นก็เลยเกิดการหักกันนะครับไม่ถูกมือขัดเหมือนกับผิดใจกันเรื่องนี้
สุดท้ายเนี่ยมีการเอาเรื่องนี้ค่ะไปแจ้งตำรวจเพราะฉะนั้นก็เลยนำมาซึ่งการจับคุมในเคลูกข่ายคนหนึ่ง
จากการจับกลุ่มในเคนี่แหละค่ะสุดท้ายสาวตัวจนกระทั่งมาเจอในเป้
ชุดจับกลุ่มนำตัวในเป้กับพวกมาพบตำรวจที่ชนบุรีไม่ทราบว่าจะมีการเรียกรับเงินจากผู้ต้องหา
มีการต่อรองก็เลยขอเคลียร์คนละ ยี่สิบ ล้านบาท ก็รวมแล้วก็ ร้อยยี่สิบ ล้าน
แต่ว่ามีการต่อรองเหลือ หกสิบห้า ล้านบาทต่อคน ที่ต้องจ่ายก็คือในผู้ ห้า ล้าน ในเค ยี่สิบเก้า ล้านห้าแสน ในใหม่ ยี่สิบแปด ล้าน
ทำข้อตกลงกับตำรวจแล้วจ่ายเงินให้เดือนละสี่ล้านบาทอะไรทำนองนี้
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้มีการเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ครับ
มันมีธุรกิจที่เขาทำหลายธุรกิจนะคะอันนี้พี่ไม่ไม่ลงรายละเอียดอันนี้มันพี่ว่าตำรวจหรือว่าหน่วยงานที่มีข้อมูลเป้เขารู้ดี
รู้อยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องทำเพราะว่า อ่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกแบบคุณเปิดธุรกิจมา
มันมันถ้ามันมีกำไรคือการตกแต่งบัญชี
ในพ้นทั้งนั้นแหละเพราะว่า ก็รู้รู้กันอยู่ว่าวงการอะเนาะมัน มันเคลียร์ได้อะ
เงินมันเคลียร์ได้หมดนั่นแหละเขาโดนจับเขายังเขาบอกเขายังพูดออกมาเลยทางตำรวจยังแจ้งเลยเขาก็เคยโดน
แต่ว่าเขาเคลียร์แล้วมันไม่ยอดมันไม่เยอะคือเขาเอาเท่าที่เขาเคลียร์ไหวถ้าเขาโดนเขาก็คือเคลียร์
แต่รอบนี้ที่เขาทนไม่ได้คือมันเยอะเกินสำหรับเขา
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมกำไรวันละ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท คนที่ถือเงินให้ซื้อทองเดือนละกิโลกิโล
เนี่ยค่ะคือทำเว็บพนันเนี่ยนะคะตามข้อมูลเนี่ยคือทำมาสี่ปีในเป้ชีวิตดีขึ้นแล้วก็จะมีการโพสต์แบบนี้ค่ะ
ใน เฟซบุ๊ก ของเขาจะเห็นภาพความอู้ฟู่ทั้งบ้านทั้งรถหรูของแบรนด์เนมนะคะ ครับ
เนี่ยค่ะก็คือเรื่องราวของในเป้นะคะต้นเรื่องของการจับกลุ่มในตำรวจที่เกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
แล้วตำรวจชนบุรีอยู่กันยังไงต่อล่ะวันนี้
รักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีท่านเข้าทำหน้าที่วันแรกแล้วนี่ฮะนี่ท่านท่านท่านนะครับ
ท่านเขาทำหน้าที่เรียกตำรวจมาเลยนะครับมามาฟังนโยบายเป็นนโยบายเร่งด่วนซะด้วยท่านยืนยันจะเดินหน้าปราบเว็บพนันแล้วก็อาชญากรรมครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับพลตำรวจตรีธนาวุฒิจงจิระผู้บังคับการ กฎหมายและคดีภาคสองซึ่งรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเข้ากราบพระพุทธโสธรที่หอพระหน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีแล้วก็ถวายพวงมาลัยสักการะพระพรหมด้วย

ท่านตั้งใจมาทำงานที่นี่ให้ดีในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็เคยปฏิบัติหน้าที่มาแล้วพอจะเข้าใจพื้นที่และพอจะเข้าใจบุคคลอยู่บ้างครับ
ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ครับไม่มีอะไรหนักใจครับทำงานก็ต้องมีปัญหามีอุปสรรคเป็นเรื่องปกติ อ่าไม่ครับผม ไม่ครับ ไม่ครับ กลัวอาถรรพ์ไหมครับผู้การ เห็นว่าเก้าอี้ ผู้การชลบุรีอาถรรพ์ ครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ ปรากฏ นะครับแต่ถามว่ากลัวไหมก็ เราเราก็ตั้งใจทำงานครับผม
พื้นที่จังหวัดชลบุรีผมเคยไปบัตรหน้าที่แล้วเพราะฉะนั้นพอเข้าใจพื้นที่อยู่เข้าใจบุคคล
แล้วศึกนี้ไม่ใช่ศึกของตัวเองก็ไม่อยากจะพูดมากกว่านี้
แต่คุณชูวิทย์เนี่ยก็เปลยมาบอกว่าเชื่อนะคะ
ว่าเรื่องนี้เป็นการวางแผนมีการวางแผน
แล้วก็เป็นหนึ่งในเกมแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่

นี่นะคะคุณชูวิทย์นะคะได้พูดเรื่องนี้เออ
ได้โพสต์เรื่องนี้ในเฟซบุ๊กนะคะ
ที่ พูดถึง การดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับ โดยรวมแล้ว ทั้งหมดเนี่ยผม
ภูมิครับการตำรวจภูทรชนบุรีและพวก
ถูกกล่าวหาว่ารีดทรัพย์ผู้ต้องหา๑๔๐ล้าน
โดยบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการแต่งตั้งโยกย้าย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
เพราะคุณชุวิตมองว่าการสั่งย้ายผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดชนบุรีในกรณีนี้เนี่ยถือว่าเป็นหมากตัวหนึ่ง
เกมของการแต่งตั้งผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่ง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งยังไม่ลงตัวว่าใครจะได้เป็น
กรณีนี้ที่ผู้ต้องหาออกมาแจ้งจับว่าถูกตำรวจรีดทรัพย์
ก็เหมือนช่วงที่ตนเองเคยทำกิจการอาบอบนวด
และต้องออกมาแฉว่ามีตำรวจเรียกรับเงิน
ก็เพราะว่าตัวเลขที่ถูกเรียกมันมากเกินไป
ส่วนกรณีของในเป้อาจจะแตกต่างก็ตรงที่มีผู้อยู่เบื้องหลัง
เนื่องจากถูกรีดเงินจำนวนมากแล้วก็ต่อเนื่องนาน
จนไม่มีทางออกแล้วสุดท้ายตัดสินใจออกมาเปิดโปรงนะคะ
ส่วนวลีเป้รักผู้การเท่าไหร่ให้เป้เขียนมานั้น
เป็นคำพูดที่มีการร่างบทมาก่อน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีจะพูดเองหรือเปล่า
คุณชุวิตบอกขอไม่พูดถึงเรื่องนี้ละกัน
ตัวละครสำคัญอยู่ที่คนชื่อในบอย
คุณชุวิตอ้างว่านายบอยเป็นผู้เจรจาระหว่างตำรวจและผู้ต้องหา
ถือว่าเป็นตัวละครสำคัญซึ่งมีความเกี่ยวยง
ตั้งแต่สมัยหลงจู้สมชาย
นายบอยมีชื่อเป็นที่รู้จักตำรวจ
มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคน
ก็ทำให้มีบทบาทในการรีดเงินต่าง
แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่านายบอยนั้นน่าจะมีเส้นสาย
มากกว่าคนอื่นในกลุ่มนี้ค่ะ การจ่าย สวยเนี่ย ค่าความ
รักเนี่ยจริงๆจ่ายพอประมาณมารับนั่นอยู่แล้ว อย่างผมอะผมทำธุรกิจน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าผมก็ยินดีอยู่แล้ว ยกเว้นว่าโดนมากเกินไป สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจมากเกินไปคนมันก็หน้ามืดผู้ร้ายมาแจ้งความตำรวจเพราะคุณไม่รู้สึกตล
ร้ายที่ไหนมันมาแจ้งความตำรวจได้ แล้วตำรวจกลายเป็นโจร เรามองแค่นี้ก็พอ
คุณชูวิทย์เนี่ยนะคะคุณชูวิทย์บอกว่าการที่ในเป้มาแจ้งความตำรวจเป็นเรื่องประหลาดค่ะ
ถ้าโจรไม่ได้ถูกบีบขนาดนั้นคงไม่กล้ามาแจ้งความเอาผิดตำรวจ
และเกมนี้ที่ มองเห็น อาจจะ มีอะไร ลึกซึ้ง ไปกว่านั้นสายข่าวผมรายงานว่าจะมา มอบตัว
ซึ่งคุณชูวิทย์ก็มองว่าอีกไม่นานจะ เป็นการ ช่วง ของการแต่งตั้งโยกย้ายบ่ายๆคงจะไปได้ข่าว เริ่ม
ทุกคนก็ต้องแสดงผลงานนะคะแล้วบอกว่าตัวเองรู้มากกว่านี้
แต่พูดตรงว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วย
อย่างที่บอกค่ะคุณชุวิตบอกว่าไม่ใช่เรื่องของตนเอง
และนี่ก็ไม่ใช่ศึกของตนเองด้วยค่ะ
โอ้โห คุณชูวิทย์นี่ก็ส่งสัญญาณไปอีกเรื่องเลยนะ
ไปถึงเรื่องสะพานสู่ดาวนู่นเลย